มาดูเรื่องของ การกระทบกระทั่งบนท้องถนน
เราก็เห็นหลายคลิปหลายเหตุการณ์นะครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีครอบครัวหนึ่งที่เขาเจอรถตู้คันหนึ่งนะครับ
จอดขวางเลนขวาบนถนนย่านปากเกร็ดนนทบุรี
แล้วเดี๋ยวดู ว่าคนที่ลงมาจากรถตู้เนี่ย ค่ะ

พระพระด่าเขาด้วยชี้หน้าด่าเลยเนี่ย

เนี่ยค่ะลงมาจากรถตู้คันนี้ค่ะ
เป็นคนขับด้วยใช่ป่ะพ่อ ใช่ป่ะเป็นคนขับด้วยไปพ่อถอยป่ะ
เอาพ่อถ่ายเลย
ขับรถค่ะแล้วก็ลงมาหาเรื่องด้วย งงมากเลยอะ

มาจากไหน เปลี่ยนเลนก็ ใช่ลองลองดูซิ ลองลองดูซิอยู่อยู่ นี่ฮะ
คือครอบครัวนี้เขาก็งงว่าเอ๊ะมาจากไหนอะไรยังไงใช่ไหม
แล้วก็เดินแบบลักษณะโซเซโซเซหน่อยนะครับ คลิปนี้นะครับ อืม
ก็เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ที่โพสต์คลิปเอาไว้

รถตู้คันนี้จอดขวางเขาเลนขวาเลยนะ
บนถนนย่านปากเกร็ดนนทบุรีมีพระสงฆ์ขับรถ
แล้วก็เปิดประตูลงมาเดินโซซัดโซเซคล้ายมืนเมา
มาชี้หน้านะ ก็งุนงงกันหมดทั้งพ่อแม่ลูกที่ขับรถกันมาว่า
เอ๊ะ เขาไปทำอะไรผิดเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังผู้โพสต์คลิปนะครับ
เพื่อจะได้รู้ความจริงที่เกิดขึ้นว่าเออตกลงมันเป็นยังไงกันแน่
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
กำลังขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนย่านปากเกร็ด
จากนั้นก็มีรถตู้คันนี้ขับมาปาดหน้าแบบกระทันหันเขาก็ต้องหยุดรถบนถนนเลนขวา
ต่อมาคนขับรถตู้เปิดประตูรถลงมา ทำให้ตัวเองสามีและลูกชายถึงกับตกใจ
เพราะคนขับรถตู้เป็นพระที่อายุน่าจะสักประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วคือเป็นหลวงตาแล้ว
ลงมาจากรถทำหน้าฉุนเฉียวอยู่ในอาการไม่พอใจชี้หน้าด่า
แต่ว่าครอบครัวนี้ครอบครัวนี้เขาพยายามตั้งสติไม่ตอบโต้อะไรนะครับ
โทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป แล้วก็ พระสงฆ์คนนี้รูปนี้
ก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเนี่ยแล้วก็ขับตามกันไปแบบนี้ครับ
อยู่ๆรถรถตู้คันนี้ก็จะเปลี่ยนเลนกระทันหันโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
แล้วพอเปิดเอ่อเขาเปลี่ยนเลนปุ๊บเราก็เลยดับไฟบอกเขาว่ามีรถเราอยู่ข้างเขานะ
แต่เราก็ให้เขาเข้าอะค่ะ พอดับไฟทีนึง ปุ๊บพอเขาเข้าได้เขาก็จอดเบรกจึกเลย ครับ
เราก็กลัวรถข้างหลังเนี่ยจะชนตูดเรา ก็เลยบีบแตรไปทีนึง
พอบีบแต่ปุ๊บเขาเดินลงมาจากรถเลยเราก็ตกใจเลยค่ะเป็นพระ
ตอนแรกคิดว่าเป็นเด็กวัยรุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเป็นพระปุ๊บเราก็บอกแฟนว่า เฮ้ยทำไมเป็นพระแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆลงมาเรายังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
เขาก็เดินลงมาแล้วเขาก็ด่าด่าแบบเสียงดังเลย
เราก็ทำยังไงเขาไม่ยอมไปแล้วรถหลังมาถ้าเกิดมาแรงๆมันก็จะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แล้วมีลูกเราอยู่ในรถด้วยเราก็เลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปเขา
เขาถึงจะยอมด่าตามที่คลิปนั้นเลยอะค่ะ ด่าด่าด่าอะไรก็ไม่รู้
เราก็ไม่ให้แฟนเปิดลงไปฟังเราก็บอกว่าให้ถอยถอยอย่างเดียวลูก
ให้คนที่เขาเกี่ยวข้องอะ พระ พระไม่ควรจะขับรถอะค่ะ ครับ
เวลาเจ็ดโมงเช้าอะค่ะอยากจะให้เขามาช่วยดู
ตรงนี้หน่อยแล้วอารมณ์เขารุนแรงเกินเราไม่แน่ใจว่าเขาเมาหรือเขาป่วย คือถ้า
ฟังจากคุณพี่เจ้าของคลิปเนี่ยหนึ่งก็คือรถตู้ของ
หลวงพ่อนี่เขาจะเปลี่ยนเลนกระทันหัน

แต่ว่าสังคมออนไลน์ที่เขาเห็นคลิปเขาก็
อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า นะ ค่ะ
แต่เป็นว่าเราตรวจสอบให้เนี่ยก็คือประมาณอย่างนี้
แต่ที่ผู้คนสงสัยแน่นอนก็คือหนึ่ง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลงมาชี้หน้ามาอย่างนี้

ค่ะ แล้วลักษณะของการเดินเซเซ

คนก็ไปแสดงความคิดเห็นว่าเอ๊ะ

พระจริงหรือเปล่า อยู่วัดไหนก็ไม่รู้ ใช่
ก็ต้องให้ตำรวจหรือว่าขนส่งลองตามจากทะเบียนใช่ไหม
ว่าเป็นใครจากไหนอะไรยังไง